ยี่สิบหกพฤศจิกายนปีหกหนึ่ง นะฮะถ้าเรานับเงื่อนไขเวลาวันเลือกตั้ง ค่ะ
หย่อนบัตรลงคะแนนกัน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสอง เนี่ยวันนี้คือวันสุดท้ายที่บรรดาผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในพรรคการเมืองแต่ละพรรค
ต้องเป็นสมาชิกพรรคเขา ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ถึง เก้าสิบ วันนะครับอืม เก้าสิบ วัน ค่ะ
ทีนี้ความเคลื่อนไหวเยอะนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราไปฟังท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคสชก่อนเพราะจนถึงวันนี้ท่านไม่สมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไหนเลย
เท่ากับว่าไม่ลงสอสอแน่ รอเป็นนายก อืม

เดี๋ยวฟังบิ๊กตู่ตอบนะครับว่าตอบว่าอย่างไรนะครับ
เรื่องทาบทามยังไม่มีใครทาบสักทีมีแต่ สื่อนี่แหละทาบทามให้ผมทุกวันแหละ
จะไปอยู่ที่ไหนยังไงสมัครมันทำไมนักหนากับผมนักหนา
ก็เนี่ยผมตอบไว้ว่าผมไม่จำเป็นจะต้องสมัครพรรคใดเนี่ยนะ
เรื่องจะทาบทามว่าเรื่องของของทาบทามนี้ยังไม่มีทาบสักพักหนึ่งนะ
นี่พลเอกประยุทธ์บอกคุณเขมสอนนี่แหละทาบทามทุกวัน

ก็เอาเป็นว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่ายังไม่มีสักพักหนึ่งนะครับที่มาทาบทาม
แต่ว่าถ้าจะถึงเวลาไหนที่มีพักมาทาบทามช่วงไหนจะเหมาะสม ในการที่จะทำงานการเมืองต่อ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ยังไม่มีกำหนดเวลาสำหรับตัวเองอะไรเอาไว้
แต่ถ้าจะมีใครเสนอชื่อเป็นนายกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ถ้ามีเมื่อไหร่ก็เต็มร้อยไปเลยไม่เคยมั่นใจทีละสิบยี่สิบอยู่แล้ว
แล้วก็ถามรองนายกวิศนุเครืองามรองนายกฝ่ายกฎหมายแล้วได้รับคำยืนยันว่า
ถ้าจะทำงานการเมืองต่อในฐานะนายกรัฐมนตรี ไม่จำเป็นต้องสมัครเป็นสมาชิกพรรคอะไรทั้งสิ้น ค่ะ
ทีนี้เรื่องของบุคคลที่ประชาชนต้องการให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
หลังการเลือกตั้งนิดาโพเขาทำผลสำรวจมาเรื่อยนะครับ
ทำมาห้าครั้งแล้วสี่ครั้งแรกเนี่ยชื่อพลเอกประยุทธ์นำโด่งมาตลอด
แต่ครั้งล่าสุดครั้งที่ห้าเพิ่งทำเมื่อยี่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ยนะครับปรากฏว่า
อันดับหนึ่งก็คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แกนนำพรรคเพื่อไทย ค่ะ

วันนี้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีตอบคำถามเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าก็เป็นการสอบถามประชาชนแค่กลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันสองร้อย คน
คนทั้งประเทศมีเจ็ดสิบล้านคนจะเอามาอ้างอิงได้อย่างไร
ตอนที่พลเอกประยุทธ์ได้รับความนิยมไม่เห็นเอามาคุย
ส่วนรัฐบาลไม่เคยทำโพลเพราะไม่ได้เล่นการเมือง
อย่าไปวัดกันที่ความขัดแย้งอย่าให้มีความขัดแย้งจะดีกว่า
จะไปวัดกันทำไมความนิยมทางการเมือง
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามต่อว่าเอ๊ะแต่ว่าท่านพูดอย่างนี้เนี่ย
มันเหมือนจะขัดแย้ง พลเอกประวิทย์จะว่าอย่างไรนะครับไปฟังครับ
บอก พูดฟังไม่รู้เรื่องไม่อยาก ไม่อยากฟังไม่อยาก ไม่ไม่ต้องขยายไม่ไปละ พูดเองด้วย วงแตกเลยท่านอะไรท่านจะกินน้ำเก๊กฮวยเลยเหรอ
แต่ก็นักข่าวสนิทไงสนิทกับท่านไงท่านก็กล้าแซวกันอะไรอย่างนี้
ก็จะตอบไปใบหน้าเปื้อนยิ้มนิดหน่อยนะไม่ใช่ว่าโอ้โหขมึง
ขึงขังอะไรขนาดนั้นนะถ้าใครได้ สัมผัสพลเอกประวิตรบ่อย
จะได้เห็นภาพนั้น ครับ นะคะ อ่าทีนี้มาดูบรรยากาศการรับสมัครสมาชิกพรรคการเมืองค่ะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะที่จะสังกัดพักการเมืองภายในเก้าสิบวัน
แต่ละพักคึกคักค่ะประชาธิปัตย์ช่วงสายสายเนี่ย
นางนัทยาแดงบุหงาอดีตสสกทมไปยื่นใบลาออก
คือออกจากพักตอนเช้าไปกรอกใบสมัครเป็นสมาชิกพักภูมิใจไทย
แต่ตอนบ่ายออกจากภูมิใจไทยกลับไปสมัครประชาธิปัตย์
อ๋อเหรอ เช้ากับบ่ายเลยนะ ใช่ค่ะ เช้ากับบ่าย
ก็มีรายงานว่าคืออดีตสสกมของประชาธิปัตย์เนี่ย
รวมตัวกันคุยแล้วก็ชวนให้ย้ายกลับมาที่พัก
ชวนคุณปุ๊กนาธยาว่ากลับมาเถอะอย่างนี้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะพลตำรวจรีวิชัยสังประภัยอดีตที่ปรึกษาผู้ว่า
กรุงเทพมหานครก็เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกพักประชาธิปัตย์นะคะ
นี่คุณอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักสวมแจ็คเก็ตให้เองเลย
แล้วก็มีรายงานว่าพักวางตัวพลตำรวจรีวิชัยลงสมัครพื้นที่เขตหลักสี่
แทนนายสกลทีพัทยกุล

คักนะคะคนมาสมัครวันนี้ร้อยกว่าคนนะ
มีทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นกลุ่มนารานักแสดง
ก็จะมีการเตรียมลงสมัครสอสอกอทมสามสิบเขตนะคะ
เช่นนางสาววราภัยลินธนวริสพร
ก็มีดารานักแสดงนะคะคนนี้เป็นดารานักแสดง
แล้วก็มีนายจิตรินจันดีอดีตสขพักเพื่อไทย
คุณเขาทรายเขาค้อแกเล็กซี่อดีตนักมวยแชมป์โลก
ก็มาทีนี้หัวหน้าพักค่ะ
นางสาวกาญจนาศิลปะอาชาก็บอกว่า
มั่นใจนะคะว่าจะสามารถส่งผู้สมัครได้ทุกเขต
และวางตัวผู้สมัครสอสอกรทมสามสิบเขตเอาไว้แล้ว
คุณกาญจนาก็ให้ความเห็นบอกว่าจะไม่ส่งผู้สมัครสอสออ่างทอง
ก็ให้เกียรติกับทางครอบครัวปริศนานันทกุล
ก็แสดงความยินดีกับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ด้วย
โพลออกมาบอกว่าอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรี

ทางตระกูลปริศนานันทกุลก็ย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยนะครับ
วันนี้ที่สำนักงานกรกตนะครับ
ก็มีบรรดาสมาชิกพักการเมืองที่เขาลาออกจากพักต่าง
เดินทางมายื่นใบลาออกเพื่อยืนยันกับกรกตนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นสมาชิกพักเพื่อไทย

ทั้งพลังประชารัฐไทยรักษาชาติหรือว่าชาติไทยพัฒนานะฮะ